อ่านแล้วก็ขนลุกนะคะต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวกลางวันอยู่ด้วย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับผิวของผู้หญิงคนนึง
เธอบอกว่าเธอป่วยเป็นโรคประหลาด
มันจะมีจุดแบบดำนะแล้วก็บอกว่ามีหนอนออกมาจากผิว
บางทีเอาผ้าชุบน้ำร้อนมาลูบนะ
ปรากฏว่าตัวเหมือนกับหนอนมันติดไปตามผ้าขนหนูอะค่ะ
แล้วทีนี้เธอก็เชื่อว่าเธอน่าจะโดนคุณสัยน่าจะโดนของแน่เลย
เพราะว่าเธอเนี่ยเธอยอมรับเองนะว่าปากไม่ค่อยดีพูดอะไรไปเรื่อย
แต่คุณหมอจะว่ายังไงคุณหมอบอกว่า
เรื่องแบบนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมด้วย
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะนางละมัยจิตฤทธิ์ชาวบ้านหนองโพ
ที่ตำบลบึงพลัยอำเภอแก้งสนามนางที่โคราช
เธอป่วยตามร่างกายของเธอมีจุดดำนะ
ตั้งแต่แขนขาตามลำตัวเต็มไปหมดเลย
ทีนี้พอเจอน้ำร้อนหรือว่าเอาผ้าชุบน้ำร้อนมาลูบตามผิว
ปรากฏว่ามีตัวเหมือนกับหนอน
ลักษณะแบบดำบ้างใสบ้างออกจากรูขุมขนมาเนี่ยเยอะเลยนะคะ
พอข่าวออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยสาธารณสุขอำเภอก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากสภาพแวดล้อม

แล้วเธอก็รักสุนัขมากจะเอาสุนัขไปนอนด้วย
นอนที่เจอเนี่ยอาจจะเป็นแมลงที่มาฟักไข่ตามตัว
แล้วผู้สื่อข่าวของเรานี่ค่ะไปที่บ้านของเธอเลย
พอไปถึงเนี่ยไม่เจอตัวนางละมัยผู้ป่วยนะ
เพราะว่าตัวนางละมัยอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอแก้งสนามนาง
เจอน้องหมาเมื่อกี้ค่ะที่นางละมัยชอบเอาไปนอนด้วย
แล้วก็เจอสามีของนางละมัย
ผมกับเมียเนี่ยมีอาชีพรับจ้างตัดอ้อย
ฐานะก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่อนข้างไปทางยากจนด้วยซ้ำ

เมียผมเนี่ยชอบเลี้ยงสุนัขแล้วก็เอาสุนัขไปนอนกอดด้วยตลอดเลย
นี่นักข่าวไม่ใช่แค่เมียผมนะ
ที่เจอว่ามีเหมือนกับหนอนออกมาตามตัวเนี่ย
ตัวผมเองก็มีนักข่าวก็ถามจริงเหรอพี่

คือตัวคุณสุริยาบอกว่าเคยมีหนอนออกมาจากปากของเขาเหมือนกัน
แต่มันเกิดรอบเดียวนะไม่เหมือนเมียเขา
ที่แบบมีหนอนออกมาตามลำตัวออกมาเยอะออกมาบ่อย
ทีนี้พอทีมข่าวเจอสามีแล้ว
ก็เดินทางมาต่อที่โรงพยาบาลค่ะ
เพราะว่าจะไปตามหาตัวภรรยาก็คือนางละมัย

เจอนางละมัยด้วยนางละมัยบอกแบบนี้
เมื่อสิบวันก่อนเนี่ยนะผิวฉันก็เริ่มคันคันคัน

สังเกตเลยว่ามันมีตัวเหมือนกับคล้ายหนอน
ติดผ้าขนหนูออกมา แล้ว อันนี้ขนลุกนะคุณ ครับ
คือนางละมัยเนี่ยบอกว่าตอนเข้าห้องน้ำอะ
มันจะมีตัวหนอนออกมาจากปาก

เธอเล่าแบบนี้เลยเอาฟังเธอเล่าหน่อยสิคะ ตอนที่ออกเยอะสุดนะออกออกอย่างไรครับออกเยอะสุด ออกออกเยอะสุดออกออกจากไหนล่ะคะ ครับออกออกมาจากไหนครับ ออกมาจาก จากท้องค่ะ จากรอบเอว รอบเอวมันจะมีรอยหลุมเล็กๆเล็กๆเล็กๆมันจะออกมา เอาน้ำมันประคบ
อืมแล้วตัวนางละมัยเชื่อนะว่า

ชอบพูดไปเรื่อยบนบานไปทั่ว

หมอก็แน่นอนค่ะหมอไม่ได้เชื่อเรื่องราวคุณสัยอะไรอยู่แล้ว

เขาเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดัน

แต่ว่าจะต้องรอให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันลดลงก่อน
ทีนี้พอระดับน้ำตาลมันลดลงคุณหมอก็ตรวจค่ะ

เปิดเผยจากนายแพทย์ฉัดนรงคงบารมีสาธารณสุข

บอกว่าผลการตรวจเบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่ออกมาจากตัวของนางละมัยเนี่ย
เท่าที่สังเกตจะออกมาจากรูขุมขน

แล้วที่ออกมานะคุณสืบสกุลมันคล้ายกับไขมัน
มันจะเป็นลักษณะแบบมันขาวอะ

คือเขาบอกคุณหมอบอกแบบนี้แล้วจะออกมาได้เนี่ยต้องถูกความร้อน
ผู้ป่วยจะต้องใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำร้อนลูบถึงจะออกมา
ทีนี้ค่ะทางสาธารณสุขเองก็ประสานไปยังประสุทธิ์อำเภอ
เพราะว่าเขาเชี่ยวชาญพวกเรื่องของสัตว์เลี้ยงไง
ให้มาช่วยดูเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมหน่อย
ปรากฏว่ามันมีไข่แมลงวันตามพื้นบ้านของนางละมัย
แต่ว่าหนอนแมลงวันเนี่ยนะมันจะตัวใหญ่กว่า
เท่าที่สังเกตเห็นจากสิ่งที่ออกมาตามผิวหนังผู้ป่วย

ดังนั้นไอ้สิ่งที่ออกมาเนี่ยมันไม่น่าจะใช่หนอนแมลงวัน
นี่คุณผู้ชมดูสิภาพเนี่ยเราเอาให้ดูเห็นไหมคะ
หนอนแมลงวันเนี่ยตัวมันจะใหญ่กว่า
ทีนี้ทางการแพทย์ก็เลยบอกว่า
มันน่าจะมาจากโรคประจำตัวของผู้ป่วย
คือผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยแล้วก็เป็นโรคเบาหวาน
ผู้ป่วยขาดการรักษามาเป็นปีแล้วโดยเฉพาะโรคเบาหวาน
ถ้าเกิดน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะ
ที่ทำให้ผิวหนังมันเกิดการติดเชื้อ

แล้วเท่าที่ดูแผลของผู้ป่วยเนี่ยลักษณะมันจะเหมือนกับเชื้อรา
ทีนี้หมอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหมอต้องตรวจละเอียดก่อน
ว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
ว่าตอนที่หมอตรวจเนี่ยยังไม่เห็นสิ่งที่มันเป็นหนอน

แต่มันเห็นเป็นแบบเหมือนกับเป็นเส้นออกมา